ช่วงนี้ขอเอาใจสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่รักการดูแลสุขภาพ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่สาวนะที่เขาดูแลบำรุงผิว
หนุ่มก็ต้องดูแลบำรุงผิวเหมือนกัน
เพราะไม่อย่างนั้นนะคะคุณจะแพ้สาวๆค่ะ
แต่สาวก็ต้องดูแลไม่อย่างนั้นคุณก็จะแพ้สาวประเภท

เราก็จะพาไปหาวิธีการดูแลแบบธรรมชาติ
อย่างเช่นการสปาด้วยแบบสมุนไพรไทย
หรือว่าไปพอกโคลนที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มันน่าสนใจมาก

ดิฉันก็อยากรู้แต่มีคำตอบมาฝากกับช่วงของ
รู้แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้อง
รู้แล้วบอกต่อครับ
รู้แล้วบอกต่อวันนี้จะพาทุกท่านไปสูดกลิ่นอาย
ความเป็นบ้านทุ่งกันที่นี่เลย
นิเวศพิพิธภัณฑ์ชองบ้านช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ยินดีต้อนรับสู่นิเวศพิพิธภัณฑ์ชองบ้านช้างทูนค่ะ
เริ่มด้วยการนำเสนอวิถีชีวิตของชาวช้างทูน
ผ่านตู้อบสปาสุดเก๋ไก๋แบบนี้
ก่อนจะทำสปาสุ่มไก่เนี่ย
ของที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสมุนไพร
วันนี้ป้าหนูขออาสาพาไปหาสมุนไพร
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เจอแล้วล่ะครับใบขนาง
นอกจากจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องผิวพันธุ์แล้ว
ยังต้มกินได้อีกด้วยนะครับทำได้สารพัดจริงๆ

จะมีเป็นกลิ่นหอมรสชาติเขาจะออก

แม่เด็ดปุ๊บดมปั๊บงับงับแงมแงม
พิสูจน์กันขนาดนี้
การันตีว่าของแท้แน่นอน
ถึงเวลาไปทำสปาสุกไก่กันแล้วล่ะครับ
ขั้นตอนการเตรียมก็ไม่ยุ่งยากครับ
รวมสมุนไพรที่มีมากในท้องถิ่น
ใส่ในหม้อหุงข้าวเติมน้ำลงไปแล้วรอให้เดือด
ก่อนอื่นเลยต้องเปลี่ยนชุดให้พร้อม
หลังจากนั้นก็ใช้สุ่มไก่ครอบ
แล้วก็อย่าลืมเอาผ้าปิดช่องว่างด้วยนะ
เพื่อไม่ให้น้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรออกจากสุ่มได้
นี่แหละครับสปาบ้านทุ่งขนาดแท้ สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้าน

ดูจากสีหน้าก็พอจะรู้แล้วล่ะว่า
ผ่อนคลายถึงขนาดหลับได้เลยทีเดียว
สบายดี

มาเสร็จไม่อยากพลาดของเด็ด
ต้องมาที่นี่คลองบ่อไร่
นอกจากจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามแล้ว
ป่ากลางแจ้งแห่งนี้ยังเป็นร้านสปาผิวอีกด้วยนะ
แบบนี้ก็มีด้วย
ทำสปาพอกโคลนเท้ากัน

เพราะแถวนี้เนี่ยเขามีสายแร่พลอยอยู่เยอะ

และคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วยนะฮะ
ทำให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่งยิ่งขึ้น
ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกครับ
เพราะมีอยู่มากในคลองบ่อไร่นั่นเอง
ของดียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
นั่งรถซาเล้งไปคลองบ่อไร่เพื่อร่อนพลอยกันดีกว่าครับ
ในอดีตอำเภอบ่อไร่เป็นแหล่งกำเนิดของพลอยแดง
หรือพลอยทัพทิมสยามจำนวนมาก
จะมีความผิดแปลกไปจากพลอยที่อื่น
เพราะมีสีสวยและน้ำงามเนื้อพลอยแกร่ง
และทุกวันนี้ยังพบวิถีชีวิตของชาวบ่อไร่
ยังร่อนหาพลอยกันอยู่
ขอสักเม็ดสองเม็ดไปฝากคุณผู้ชมได้ไหมล่ะครับเนี่ย
มาที่เดียวได้ทั้งเรื่องสุขภาพ
ความสวยความงามเต็มอิ่มทุกรสชาติจริง
ริงนี่แหละครับเสน่ห์บ้านทุ่งขนานแท้
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ

รู้แล้วบอกต่อ โอ้โหนี่ เหลืองไหมฮะ นี่ไปพอกมา
ไปพอกโคลน มาใช่ไหม โคลน ขาวเมื่อสักครู่ เหลืองเลยเชียว โคลน ขาว ใช่ ค่ะ
เหลืองอร่ามงามตา โอ้โหไม่ได้เหลืองเฉพาะตัวนะ
ค่ะ หน้าตาเหลืองจนออกไปทางเขียวแล้ว
อันนั้นดำค่ะไม่ใช่เหลือง
แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากสวยคุณลองไปสปาแบบนี้ดู
เพราะว่ามันเป็นสปาแบบที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
แล้วมันก็เป็นสมุนไพรแล้วมันก็เป็นแบบว่า
อุปกรณ์เข้าของวัตถุดิบอะไรต่างที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ
ผมชอบนะสปาบ้านทุ่งอย่างแท้จริง
เคยเห็น สาวน้อยบ้านนาสปาบานทุ่ง สปาสุ่มไก่
ถูกต้อง น่ารักมากเลยนะคะ
เรื่องดีๆแบบนี้ก็รู้แล้วก็เลยมาบอกต่อคุณผู้ชมจ้า